เคยติดคุกมาแล้ว พ้นโทษมาแล้ว อ่า ค่ะ
อยากจะทำมาหากินอยากจะตั้งตัวอ่า
ต้องได้โอกาส ต้องได้โอกาสเขามีความรู้เรื่องหนึ่ง
ช่ำชองเป็นอย่างดีก็เลยจะประกอบอาชีพนี่แหละ

เรียบร้อยสิครับ โดน จับสิฮะ โอ้โ ห
ดอมปูมาถ้ามีอนาคตเลย
ใช่ดูเป็นคนดีควรที่จะให้โอกาส
สุดท้ายจะวนหลูบกลับไปอยู่ที่เดิม

ไปจับคนนี้ชื่อนายรังสรรค์อายุ สามสิบ เก้าปี กำมาในมือ เห็นบ่

ซอยมนตรีบำรุงเขตอำเภอเมืองมหาสารคาม

เสื้อเขาเป็นสกรีนตราโล่ของตำรวจ
แล้วเขาเกี่ยวอะไรกันกับเขาทำงานให้ตำรวจหรือ
หาได้เป็นตำรวจไม่นายคนนี้ครับ

เอาล่ะกองปราบคุณจะเอากองไหนอะ

การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยสืบเนื่องจากตำรวจรับแจ้งจากชาวบ้านมานะว่า
โอ้โหนี่แสดงว่าชาวบ้านเจอบ่อยคุณผู้ชมชาวบ้านบอกทุกวันเนี่ยนะ
ประมาณสักทุ่มสามทุ่มหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มจะเป็นเวลาทำการของไอ้รังสรรค์
รังสรรค์จะขี่ซาเล้งมาขายยาบ้าในซอยนี้เป็นประจำเลย อืม
ตำรวจก็เลย วางแผน ดักซุ่มเลยตั้งแต่หัวค่ำนะ เดี๋ยวต้อง เจอแน่ๆรังสรรค์เนี่ ย มัน ก็จะเป็นของเอ Infinite ก็
แล้วก็เจอจริงครับรังสรรค์ขี่ซาเล้งเข้ามาตำรวจก็เลยแสดงตัวตรวจค้น
เจอยาบ้าสามถุงรวมห้าร้อยห้าสิบเมตรครับ หลังจากนั้นตำรวจขยายผลต่อเลยนะ
ไปค้นบ้านพักรังสรรค์ในอำเภอเมืองมหาสารคามยึดยาบ้า
มาได้อีกหนึ่งร้อยสามสิบเมตรซุกซ่อนอยู่ในที่ตู้เบรกเกอร์บนชั้นสองของตัวบ้านเนี่ย
รังสรรค์พาไปที่บ้านนี่เบรกเกอร์นี่แหละตู้ขาว
รวมของกลางทั้งหมดจากรังสรรค์ได้มาหกร้อยแปดสิบเม็ด เขาสารภาพแบบนี้ว่าเขาเนี่ยโดนจำคุกมาจากคดียาเสพติด
เพิ่งจะออกจากเรือนจำจังหวัดบุรีรำมาได้ปีกว่าๆหลังจากนั้นพี่น้ำแข็งอย่างที่ผมบอกไป
เขาเคยได้โอกาสแล้วเขาไปทำงานเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ในหมู่บ้าน
เงินมันไม่พอพี่เบิร์ต เงินมันน้อยซะละเกินทำยังไงล่ะ
อยากได้อาชีพเสริม หวนกลับมาทำสิ่งที่ถนัด
ขายยาบ้าครับขายยาบ้าเหมือนเดิมเลยรับมาจากไหนล่ะกาลสินนะ
ครั้งล่าสุดเนี่ยรับมา แปดร้อย เม็ดราคาเม็ดละ สิบสี่ บาท
มาแบ่งขายถุงละสองร้อยเมตรรวมแล้วก็ สี่พันสองร้อย สี่พันห้าร้อย นี่แหละ

ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า
แล้วก็นำตัวส่งสพในพื้นที่ดำเนินการ
แล้วเดี๋ยวนะไม่ใช่จบแค่รังสรรค์คุณผู้ชมฮะ ค่ะ
จะขยายผลหาผู้เกี่ยวข้องต่อไปว่าไอ้รังสรรค์ไปรับมาจากไหนนะ